ได้นำเสนอเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างคนกับช้าง
ที่ป่าเขาอ่างรืนัยมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ที่มีช้างไปบุกกินพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้าน
แล้วก็ทำร้ายเจ้าหน้าที่จนเสียชีวิตไปหนึ่งคน
ซึ่งปัญหาแบบนี้เกิดในพื้นที่อื่นที่มีช้าง
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ามนุษย์ไปรุกที่อยู่ของพวกมันนะครับ
อย่างเช่นมีพืชชนิดหนึ่งครับที่ช้างชอบ
นั่นก็คือมะรุราที่นำไปใช้ผลิตเหล้า
เป็นสินค้าส่งออกแล้วก็เป็นของขึ้นชื่อ
ท้องถิ่นของแอฟริกาใต้นะครับ
แต่ว่าที่นั่นครับเขาหาทางออกด้วยการใช้พึ่ง
เป็นตัวแทนในการไล่ช้างไม่ให้มารบกวน

ช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคม
ท่ามกลางความร้อนระอุของช่วงฤดูร้อนในแอฟริกาใต้
บรรดาช้างป่าต่างออกหากิน
สิ่งหนึ่งที่พวกมันมองหาคือผลมารูล่า
หลายคนเชื่อว่าสาเหตุที่ทำให้เจ้าช้างเหล่านี้เมา

แต่ผู้เชี่ยวชาญก็ยังเชื่อว่าปริมาณที่พวกมันกินเข้าไป
อย่างน้อยเกินกว่าที่จะทำให้เมาได้
แต่ความที่พวกมันชื่นชอบผลไม้ชนิดนี้
ทำให้คนในท้องถิ่นต้องหาทางไล่ช้าง
ไม่ให้เข้ามาทำลายพืชผลในสวน

ที่ดูแลเรื่องการอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับช้างบอกว่า
กำลังมีโครงการช่วยไม่ให้ช้างเข้าไป
ทำให้สวนต้นมารูล่าเสียหาย
โดยใช้รังพึ่งแขวนไว้ที่ต้นมารูล่า
โดยเริ่มทดลองที่ศูนย์อนุรักษ์ธรรมชาติจีจาเน่
เพื่อป้องกันไม่ให้ช้างเข้ามา
เพราะช้างไม่ชอบพึ่งและสัตว์ที่รบกวนพวกนี้
โครงการนี้ทำให้บรรดาเจ้าของสวนมารูล่าพากันยิ้มได้
เพราะว่าชาวบ้านแถวนี้ต่างต้องพึ่งพาต้นไม้ชนิดนี้กันทั้งนั้น
เซลิน่า ราเซเยล จากหมู่บ้านมาคูชันเน่

ที่ทำอาชีพรับเก็บผลมารูล่าเปิดเผยว่า
มูคุมมะรุราเรียดรอเบลละและราเทาะ
หน้าที่ของเธอคือเก็บผลมารูล่า
ซึ่งมีวิตามินซีสูงเอามาล้างไม่เติมน้ำตาล
แล้วใส่เชื้อยีสต์หมักเบียร์หมักไว้ สาม วัน
นอกจากชาวบ้านส่วนใหญ่จะรับจ้างทำแบบนี้แล้ว
พวกเขายังชอบดื่มเบียร์ผลมารูล่าด้วย
ศาสตราจารย์เวนทวายแห่งศูนย์ศึกษาพืช สัตว์ และสภาพแวดล้อมธรรมชาติของมหาวิทยาลัยวิทวอเตอร์แรนด์กล่าว ว่า Morula is what we would
ผลมารูล่ามีคุณค่าทางวัฒนธรรมอย่างมากสำหรับคนที่นี่
เพราะผู้คนได้ใช้ประโยชน์หลายอย่าง
นอกจากเอาไปทำเบียร์แล้วยังทำแยมได้ด้วย

ส่วนที่สำคัญคือการเอาไปทำเหล้าหวานที่เรียกว่าอามารูล่า
ข้อมูลจากสมาคมวิจัยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และไวน์ระหว่างประเทศ
อามารูล่าคือเหล้าหวานที่มียอดขายสูงสุดอันดับสองของโลก
นอกจากนี้ยังทำรายได้ให้กับชาวบ้านที่ทำอาชีพเก็บผลมะรูล่าขาย
ฤดูที่ผลมารูล่าออกเยอะ
ทางโรงงานใช้ผลมารูล่าวันละ ห้าสิบสี่ ตันในการผลิตเหล้า
เฉลี่ยแล้วในแต่ละปีมีการรับซื้อกว่า สองพันหกร้อย ตัน
และได้มีการส่งออกไปที่โรงงานในเมืองเคปทาวน์
ส่วนที่โรงงานของบริษัทดิสเทล
เพื่อส่งขายใน หนึ่งร้อย ประเทศ
กรรมวิธีการผลิตคือการนำผลมารูล่าไปคั้นน้ำแล้วหมัก
จากนั้นก็บ่มในถังไม้โอ๊คเป็นเวลาสองปี
จากนั้นจึงมีการเติมครีมลงไปเพื่อให้เป็นล่าหวาน
บริงลีเบนเบิร์ก ผู้จัดการทั่วไปของโรงงานดิสเทลเปิดเผยว่า
เหล้าอามารูล่ามีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์
มีรสของผลไม้เมืองร้อน
สัมผัสแรกจะมีความรู้สึกถึงความมีชีวิตชีวา
จากนั้นจะรับรู้ได้ถึงความหวานลุ่มลึกจากเครื่องเทศกลิ่นวานิลา
ซึ่งมาจากการบ่มในถังไม้โอ๊คของฝรั่งเศส
ผสมกับครีมที่เติมลงไปให้รสชาติที่ล้ำลึกอย่างยิ่ง
สิ่งเหล่านี้คือความซับซ้อนในรสชาติที่เขาคิดว่า
เหล้าชนิดนี้มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
ต้นมารูล่าพบได้ทั่วไปในหลายพื้นที่แถบซาฮาร่าในแอฟริกา
มันเป็นพืชที่ได้รับการคุ้มครองในแอฟริกาใต้
แต่ดูเหมือนว่าบรรดาช้างจะไม่ค่อยสนใจกฎหมายเท่าไหร่